คุณผู้ชมครับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ปกครองที่มีลูกหลานเป็นเด็กเล็กนะครับ

เพราะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่
เด็กหญิงวัยเพียง๑ขวบครึ่ง
พลัดตกลงไปในถังดักไขมันของโรงเรียน

แม่เข้าไปพบศพเนี่ยโอ้โหดูสิ
ใจจะสลายค่ะคุณแม่กอดร่างของลูกสาว
แบบไร้ลมหายใจนะคะ
นี่ครับเสียงของแม่ร้องไห้นะฮะ
โดยนางจินพัฒน์หลำเบนซะนะครับ
วัยสามสิบเอ็ดปีนั่งกอดศพลูกสาว

หลังลูกสาวพลัดตกลงไปในถังดักไขมัน
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลสายไทย

สภาพศพของหนูน้อยไม่มีบาดแผลตามร่างกายนะครับ
ว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า๑ชั่วโมง

นางจินพัฒน์เป็นแม่ค้าขายอาหารในโรงเรียน
ก่อนเกิดเหตุได้มาทำความสะอาดร้าน
แล้วก็พาลูกสาวมาด้วยสองคน
ซึ่งระหว่างนั้นก็ปล่อยให้ลูกสาวสองคน
เล่นกันอยู่ที่บริเวณสนามย่าข้างโรงอาหาร

แม้จะพยายามหาจนทั่วแล้ว

จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันค้นหา
ใช้เวลานานกว่า๑ชั่วโมงในการค้นหานะครับ
เจ้าหน้าที่จึงพบว่าฝาพลาสติก
ที่ปิดทับถังดักไขมันสี่ถัง

เมื่อตรวจสอบก็พบร่างของหนูน้อย

ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำศพของหนูน้อย
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลกระบี่แล้วนะครับ
ด้านตำรวจก็เตรียมเชิญผู้เกี่ยวข้องเข้าให้ปากคำ
ก่อนพิจารณาว่าเหตุสลดในครั้งนี้
เกิดจากความประมาทของฝ่ายใดนะครับ